แล้วก็อันดับสองคือเราต้องมาดูกันอีกทีหนึ่งว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยเราสามารถทำมันได้จริงๆไหม
หรือว่ามีคิวกันได้จริงๆไหมเท่านั้นเองครับ
สิ่งที่ยากมันคือเรื่องคิวของแต่ละคนด้วยในการมาเจอกัน ใช่
มันค่อนข้างยากในเรื่องของของคิวแหละครับ
พอทุกๆคน มีละครเรื่องเดียวยังโอเคใช่ไหมครับ
พอเปิดกันสองเรื่องเสร็จปั๊บแล้วก็คนละสองเรื่องแล้วก็บางทีเราก็ต้องมีงานอื่นๆที่ต้องมา
แล้วก็เดือนหนึ่งเราก็ต้องถ่ายประมาณ หนึ่งถึงสอง ครั้ง
มันก็เลยเป็นอะไรที่ค่อนข้างค่อนข้างยากนิดนึงที่จะมา mix and
กัน แอบเสียดายไหมเพราะว่าหลายๆคนรู้สึกเออติดรายการเราไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืมก็จริงๆก็ต้อง
ขอขอบคุณมากๆแฟนๆรายการนะครับผมที่ที่ดูแล้วก็ได้ได้ความเฮฮาไปแบบเต็มๆอะไรเงี้ยครับ
แต่ก็ต้องรอดูกันต่อไปแหละครับว่าว่าเราจะเป็นยังไงกันต่อไปหรือว่าทำอะไรกันต่อไปไหมครับ
จริงๆเสียดายไหมคะเหมือนแบบคนก็เริ่มติดลูกค้าก็เริ่มเข้าอะไรอย่างเงี้ย
อ่าผมว่าในความรู้สึกของผมเนี่ยผมไม่ได้ไม่ได้เสียงายเสียดายเรื่องเงินทอง ผมว่ารวมถึงพี่ๆทุกคนด้วยครับ
คือความตั้งใจแรกของเขาที่เข้ามาคือความสนุกเฮฮาด้วยกันห้าคนมากกว่า
อันนี้คือความตั้งใจจริงๆที่พออยู่เหมือนกับเรามางานช่องสาม
วันนี้ มันเป็นปัญหาเรื่องเวลาในการถ่ายทำเท่านั้น
เอง จะกลับมาอีกเมื่อไหร่ก็ไม่ไม่รู้หรืออาจจะไม่มีเลย ใช่ก็อาจจะ
อ่าต้องรอไปคุยกันอีกรอบหนึ่งครับว่าจะมีไหมหรือไม่มีเลย

ก็มีสรุปกันบ้างแต่ว่าผมว่าตอนนี้ทุกคนก็ยังเบรกกันอยู่
ยังไม่ได้แบบมาตกลงกันจริงจังว่าสรุปว่าจะเอาหรือไม่เอา
ค่ะที่ไม่ทำไม่ได้เกี่ยวเพราะว่าผู้ใหญ่ติติงมาหรืออะไรยังไงใช่ไหมคะ?

คือเราทำด้วยความสนุกของเราแต่ว่าตอนที่มันออกไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
เพราะว่าเราก็นั่งดูกันเองว่าเราจะเอาอันไหนออกอันไหนมันแบบมันเกินไป
มันมันเล่นลามปามเกินไปเราก็เอาออกกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
เราก็เราก็พยายามให้ให้เล่นอย่างสนุกที่ ก็ไม่อยากตัดจนแบบคนดูรู้สึกว่าอ่ามันไม่สนุก
แต่ว่าเราก็เอาสนุกในขอบเขตที่เราสามารถทำได้นะ

วาเลนไทน์ ครับ

ไทน์ หวาน จะมีอะไรหวานๆให้เห็นไหมคะ

ที่เป็นเบื้องหลังแต่ไม่มีได้เห็นเบื้องหน้า

เพราะว่าในส่วนตัวเราทำงานกันตั้งแต่เช้าครับ
มีมีงานตั้งแต่เช้ายันยันมืดอะไรเงี้ยครับ
ก็ยังไม่รู้ว่าว่าจะทำอะไรไหม

ได้บอกเขาไว้ก่อนไหมคะว่าเออไม่ว่างนะ วาเลนไทน์ อะไรอย่าง เงี้ย เออ เผื่อเขาตั้งตารอคอยอะไรอย่างงี้ คงไม่รอ ไม่รอ สาวๆเขาก็ตั้ง

เตรียมเซอร์ไพรส์อะไรไหมคะหรือว่า ไม่มีไม่มี

มีครับ ได้บอกเขาไหมคะ ได้เห็นไหมคะ

ผมว่าน่าจะยังไม่มีหรอกครับ

ในเร็วๆวันนี้แน่นอนครับ คือเกรงใจยังไง เกรงใจใครยังไงหรือเปล่า เดี๋ยว หืม ไม่เอานะเกรงใจ โทษครับ

ครับแต่ว่าคือผมอะสะดวกใจที่จะจะอยู่แค่ประมาณนี้แหละคือเรา

วันนี้นะครับคือเราก็มีความสุขในทุกๆภาคส่วนของเรา
ว่าเท่านี้เนี่ยก็โอเคละเราก็ไม่ต้องแบบพยายามไปโหนอะไรนักหนาครับ
วาเลนไทน์ฝากอะไรยังไงหน่อยไหมคะ วันแห่งความรัก แฟน ครับผม ใช่ก็ เป็น
วันแห่งความรักนะครับ ก็ฝากถึงทุกๆคนเลย
แฟนคลับผมก็อ่าผมจะมอบความรักกลับไปให้เยอะนะครับผม
แล้วก็สำหรับทุกๆคนเนี่ยก็ขอมอบความรักให้
แล้วก็ มีชีวิตกับความรัก ที่มีความสุขนะครับ